อันนี้ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจเหมือนกัน
พ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองค่ะ
คือขี่รถมานั่งรถมาแล้วฝนมันตก
ทีนี้พอจะขอหลบฝนที่ชายคาร้านเนี่ย

หนูลูกว่าย่อเลยอะค่ะ
นี่คือขี่พุ่งตรงเข้ามาเลย

ลงมาเสร็จแล้วปั๊บก็มองหากล้องวงจรปิดก่อน

หนึ่งรู้ด้วยว่ากล้องวงจรปิดเขาจะติดตรงไหนกัน
สองคือรู้ได้ยังไงลูกว่าต้องมาไหว้ขอบคุณแบบนี้ขออนุญาต
เอ็นดูมารยาทงามจริงค่ะ
นี่เจ้าของร้านเล็กการยางนะคะอยู่ที่สุโขทัย
แล้วก็บอกว่าโอ๊ยเอ็นดูหนูลูกว่าย่อด้วยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ฝนตกหนักมากเลยนะ
แล้วพ่อแม่ลูกสี่ชีวิตมาเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
มอเตอร์ไซค์แบบพ่วงท้ายเนี่ยนะคะขอหลบฝนในร้านยาง
ร้านเขาปิดแล้วแหละแต่ว่าพอพ่อลงจากรถ ตัวเล็กอะ
ลูกสาวกระโดดลงมาไปไหว้ย่อขอบคุณแล้วก็ขออนุญาตหลบฝน
เจ้าของร้านเห็นเลยนะเห็นแล้วก็ประทับใจก็คิดว่าเออเนี่ยตอนที่พ่อกำลังใจขี่รถออกไป
ฝนยังไม่หยุดตกก็เลยรีบมาแบบกางร่มเอาเสื้อกันฝนมาให้ทั้งครอบครัวได้ใส่
แล้วทั้งสี่คนก็ไหว้ขอบคุณในน้ำใจเจ้าของร้าน
ไม่ใช่แค่ให้ที่หลบฝนอย่างเดียวนี่จังหวะนี้กางร่ม
เอาเสื้อกันฝนมาให้อาจจะออกไปแล้วเหรอเอาใส่เสื้อกันฝนก่อนเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวหนาว
โอ้โหมันก็เลยรู้สึกว่าเออทั้งคนที่มาขอหลบฝนและคนที่ให้ที่หลบฝน
พอเห็นแบบนี้แล้วมันรู้สึกดีเนอะ รู้สึกสดชื่นรู้สึกแบบแม่
แล้วบ่งบอกถึงการอบรมสั่งสอนด้วยนะฮะ
นี่แหละพอจะเยียวยาได้ไหมข่าวอะไรที่บางทีเราอ่านแล้วขมวดคิ้ว